มีสามีเป็นชาวเกาหลีใต้นะคะ
ได้เงินเยอะแต่พอปรากฏว่าคนหลงเชื่อ
พอไปถึงถูกยึดพาสปอร์ตถูกให้ทำงานหนักเลยค่ะ
สุดท้ายแล้วนะคะล่าสุดทหารจากกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์
ร่วมกับตำรวจนครบานพระขนงจับกลุ่มหญิงสาวชาวไทย
หลอกคนไทยไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้แล้วค่ะ
ผู้บังคับการกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์
รินทองประภัยทหารฝ่ายเสนาธิการประจำผู้บังคับบัญชาและกำลังพล
ร่วมกับตำรวจนครบาลพระโขนง จับกุมนางสาวปวีนาเปี่ยมชัย
จับกุมได้ที่ห้องพักรายวันย่านอ่อนนุชสามสิบเขตสวนหลวงกรุงเทพนะคะ
หลังมีคนร้องเรียนค่ะคุณผู้ชมว่าถูกนางสาวปวีนาคนนี้หลอกให้ไปทำงานที่เกาหลีใต้
มีการโฆษณาผ่านเฟซบุ๊กนะคะว่าค่าตอบแทนเยอะเลย ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ต่อเดือน
หนึ่งในผู้เสียหายให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าพอหลงเชื่อเดินทางไปเกาหลีใต้จริงๆพอไปถึงถูกยึดพาสปอร์ต
ในคิมชาวเกาหลีใต้เป็นแฟนนุ่มของปวีนาเนี่ยนะคะ
พาไปพักที่โรงแรมย่านฟูซาน ซึ่งเปิดเป็นสถานบริการนวดแผนไทย
ชั้นเจ็ดแบ่งเป็นห้องพักซึ่งมีคนไทยอยู่รวมกันแปดคนในห้องเล็กๆแออัดค่ะ
อยู่อัดกันไปในห้องเล็กแปดคนนะคะ
นางปวีนาเนี่ยนอนเฝ้าอยู่ในห้องนั้นด้วย
บังคับให้ทำงานทำงานมาราทอนต้องบอกแบบนี้เลย
โมงเช้าถึงตีสี่คุณรัชพร
โอ้ยอีกนิดเดียวก็น็อกรอบแล้ว

ใครหนีเนี่ยเขาทำแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม
ถ้าใครหลบหนีแล้วถูกจับได้
จะบังคับให้ใส่กางเกงในตัวเดียว

ทรมานเลยนะนี่เป็นการทารุณกรรม

บอกว่าขบวนการหลอกคนไทยไปขายแรงงาน

โดยมีนางปวีนาคนนี้เป็นคนกลางในการประสานงาน
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบผู้ต้องหาที่ห้องพักค่ะ
พบว่ามีผู้ที่กำลังถูกหลอก
กำลังจะไปเกาหลีใต้แล้วอีกสี่คน
โชคดีจริงที่เจ้าหน้าที่ไปเจอทันนะคะ

เป็นความผิดฐานหลอกลวงทางโฆษณา
ช่อกงประชาชนค้ามนุษย์

หลังจากนี้ไปทหารจะประสานกับสำนักงานป้องกัน

เข้าไปตรวจสอบว่ามีความผิดฐานฟอกเงินเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่า
แล้วก็จะมีการขยายผลจับกลุ่มตัวการใหญ่ต่อไปนะคะ
คนไทยหญิงไทยหลอกคนไทยด้วยกันเองนะคะ